เอามาดูต่อกันที่เรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่า

ถ้าย้อนไปเมื่อปีหกสามนี่นะมีเรื่องราวที่น่าตกออกตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าหลายคนให้ความเป็นห่วงอาเป็ดตอนนั้นเข้าโรงพยาบาลด่วนเลยนะ
เนื่องจากว่ามีคำเตือนจากพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ท่านเคารพรักเนี่ยนะคะ
บอกว่าระวังอาจจะแบบปีนี้อาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้
สุขภาพอาจจะทำให้คุณแบบทักเลยทักตรงเลยนะ
หัวใจจะหยุดเต้นถ้าคำนี้เอาไปคุณยังไง
เป็ดก็เลยโดนทักแบบนี้ไปหาหมอเลยดีกว่า
ตอนนั้นพออาเป็ดได้ยินรีบไปตรวจสุขภาพร่างกายทันทีค่ะ
แล้วก็พบว่าเส้นเลือดหัวใจด้านหน้าหนึ่งเส้นเนี่ยนะ
มันตีบต้องทำการผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจอย่างด่วนคุณผู้ชม
ซึ่งล่าสุดนะคุณอ้อมอกอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐ

ก็เลยสอบถามเรื่องของอาการป่วย
บอกว่าหลังจากที่ทำบอลลูนมาทุกอย่างปกติดีแล้วค่ะ

แต่ว่าอาบอกเลยว่าใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทแน่นอน
ดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นอย่างดีเลยนะ
ในเรื่องของอาหารการกินหลับพักผ่อนด้วย
แล้วก็เห็นแบบว่าวัยนี้นะบอกว่ายังขยันออกกำลังกายนะ

ต้องเป็นกีฬาที่อาชอบมามากนะคะ
แล้วก็คุณดูนะให้ทายอายุคุณรู้ไหมอาเป็ดอายุเท่าไหร่

ผู้ชายคนนี้ใกล้จะเจ็ดสิบแถวยังป่วยด้วยเรื่องของหัวใจ

เพราะอาบอกว่ามีอุปกรณ์ที่คอยช่วยวัดเรื่องของหัวใจเวลาเตะบอล
ถ้าเต้นแรงปุ๊บเต้นเร็วเกินไปอาบอกเริ่มผ่อนร่างกาย
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะคุณอ้อมอกอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐของเรา
ยังไม่หมดคำถามถามเก่งเหลือเกินถามว่า
แล้วช่วงนี้ไม่เห็นคุณอาทางด้านงานแสดงเลยเป็นเพราะว่าอะไร
เตรียมตัวเกษียณตัวเองออกจากวงการบันเทิงแล้วหรือเปล่า

ทันทีเลยบอกว่าไม่มีทาง
อาจจะออกจากวงการก็ต่อเมื่อวันที่ตัวเองนั้นอยู่บนเตาเผาเท่านั้น

อยู่บนเขาเรียกว่าอยู่บนไอ้เตาเลยมั้ง
วันที่เราหยุด นั่นคือการหยุด
นั่นคือหยุดนั่นคือหยุดจริงๆ

แต่วันนี้ เมื่อเรายังมีแรงเราก็ทำ
เรามีกำลังเราก็ทำทำแล้วก็ทำให้เรามีความสุข

ละคร ไทยรัฐเอามาเลยเดี๋ยวรับให้เดี๋ยวเล่น
ทุกคนกลัวว่าไม่รับแล้วเหรอไม่ยังรับ
ยังยังรับอยู่ยังรับอยู่ยังเล่นได้อยู่

หัวเราะสดใสอยู่คุณผู้ชมแข็งแรงมากหกสิบเก้า

มีแรงเตะฟุตบอลแบบตลอดไป

คุณอ้อมอกอ้อมใจถามเยอะเหลือเกิน ขยันถามมาก